มีการท้าเรื่องของการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ด้วย
แล้วก็มีการเอาภาพยนตร์ดังมาเปรียบเทียบ

เป็นธานอส เออเป็นธานอสกันไปเอามา
ดูกันหน่อยนะฮะเรื่องนี้ทางด้านของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่เองก็ มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับมีสองเรื่องที่
ออกไปโพสต์คือเชิญชวนให้ไปสังเกตการณ์การนับคะแนนนะฮะ
ทุกหน่วยในเขตที่หนึ่งนครปฐมต้องมีการนับคะแนนใหม่ในวันนี้นะทราบว่าก็มีการนับคะแนนผิดพลาดเลยให้ไปสังเกต

นายสมชัยศรีสุธิยากรนะฮะสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะแล้วก็เป็นอดีตกกตก็มีการโพสต์ Facebook เลยนะการตีความคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามการเป็นสสก็มีการเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่อง Avenger ตีความเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด บอกว่าเนี่ยนะมันเหมือนเป็นการดีดนิ้วทีเดียวทางการเมืองเนี่ยเป็นการสลายผู้สมัครสสไปครึ่งจักรวาลเลยอะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เพราะว่าเมื่อหนึ่ง

นาคตใหม่ค่ะยื่นคำร้องต่อผอเลือกตั้งของจังหวัดสกลนครนะคะให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายสมศักดิ์สุขประเสริฐ ผู้สมัครสสเขตห้าพรรคพลังประชารัฐโดยบอกว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามกรณีที่เป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนหรือไม่และมีการยื่นเอกสารที่แสดงว่านายสมศักดิ์เป็นผู้ถือหุ้นอยู่จริงให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่ทำแบบนี้เพราะว่าอยากเห็นมาตรการเดียวกันกับกกตอย่างที่

การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเพียงเจ็ดวันเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปทำธุรกิจการก่อสร้างแล้วไปเอาแบบฟอร์มในการจัดตั้งบริษัทเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ข้อในเงื่อนไขอะค่ะมีติ่งหนึ่งอะเรื่องของสื่อก็เลยแพ้ฟาวทีนี้เนี่ยประเด็นเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่งอกออกมาแล้วก็กระทบกันเป็นลูกโซ่มีการร้องเรียนตอนนี้นอกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วพรรคพลังประชารัฐก็
โดนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพุทธิพงศ์ปุณกันก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ บอกว่าเดี๋ยวจะเอาชี้ข้อมูลเนี่ยมาชี้แจงใน วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ นะคะอะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ ว่าที่สุดแล้วเนี่ยก็จะใช้เกณฑ์และมาตรฐานกันเดียวกันหรือเปล่าค่ะ เออนี่แหละที่บอกว่า เป็นโดมิโนคือต้องดูว่าใช้มาตรฐานเดค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ อืม อาๆ ค่ะ อืม เป๊กเดียว สลายไปครึ่งจักรวาล ค่อยๆหายไปียวกันไหมในการพิจารณากับพรรคอนาคตใหม่ ใช่ๆค่ะ ครับ